คุณผู้ชมอีกหนึ่งหัวใจของสาวสวยคนนี้ก็ไม่แพ้กัน
เพราะว่าเธอเนี่ยสวยระดับเวทีโลกเลยนะคะ

ก็ปล่อยให้หัวใจเนี่ยไร้เงาของหนุ่มข้างกายนานไม่ได้หร

พอไปเจอมาริยาในงานอีเวนต์ล่าสุด

ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยนะยังใช้สเตตัสโสด
แต่ว่าตอนนี้นะคะมีเพื่อนหนุ่มลูกครึ่งสนิทที่สุดเนี่ยพูดคุยกันแล้ว

แต่ถึงกับหยอดเอาไว้เลยว่า
ถ้าเกิดว่าฝ่ายชายเนี่ยจะหงายการ์ดจีบ

ส่วนประเด็นที่คนจับตามองว่านางงามร่วมเวทีอย่างน้ำตาลชะลิตา
ได้เกาะรันเวย์แฟชั่นโชว์ที่อเมริกา

บอกว่าทุกวันนี้งานเธอแน่นเอียดนะ

ไม่มีทางให้เธอเกาเหลากับน้ำตาลแน่นอน
น ช่วงนี้แม่ก็ทำงานทุกวันก็เดินทาง

แต่ว่าอีกสองเดือนค่ะเมย์ก็จะเดินทางไป
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะบอกทุกอย่าง

แล้วก็เราก็มีความมุ่งมั่นคนละทาง
คิดว่าเพื่อนของแมนทุกคนพิเศษหมดค่ะ
เพื่อนมาทั้งหมดคงไม่กล้าจีบหรอก

ถ้าเกิดจะจีบก็ไม่ว่านะคะ
ก็เขายังอยู่ในโหมดโสดอยู่นะ
โสดแต่อยู่ในโหมดที่ยังคงจีบได้

นี้แหละเขามีสิทธิ์ที่จะเลือก ผู้ชายเข้ามามากมายเป็นธรรมดาเขาก็เลือกได้เลือกไปก่อน
แต่จริงเธอเพิ่งจะโสดได้แป๊บเดียวเองนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเลิกรากับหวานใจไปไง
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าใครจะเป็นตัวจริงของมาริยานะคะคุณผู้ชม